ก็จะทำการฝึกซ้อมเพื่อตัดตัวต่อไป
นักตบเจ็ดคนนะครับที่ติดภารกิจ
อยู่ต่างประเทศก็จะมีพรพันธ์เกิดปราดนะครับ

ปัจจุบันก็ ยี่สิบเก้า ปี อยู่กับสโมสรราปิดบูคาเรส
ทัดดาวนึกแจ้งนะครับอยู่ญี่ปุ่นเล่นกับเจทีมาเวลัสนะครับ

หัทยาบำรุงศุกร์นะครับยี่สิบเก้าปีก็เล่นอยู่กับทาง
ออโต้บอดี้ควินซี่ของญี่ปุ่นครับ
อัชราพรคงยศนะครับจากซาริเย่ที่ตุรกีในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
พิมพิชยากกรำนะครับจากสโมสรคุโรเบะอาควาไฟรี่ของญี่ปุ่น
ปีชัชชุออนโมกศรีครับจากซาริเย่ที่ตุรกียี่สิบสามปี
แล้วก็ธนัชชาสุขสดนะครับของโอกายามาซีเก้าของญี่ปุ่น